ในค่ำคืนนี้เนี่ยสำคัญไม่ใช่วอเล็กบอลสิฟุตบอลหญิง
ฟุตบอลหญิงนี่ถือว่าจริงจะบอกว่าชี้ชะตาไหมเนี่ยก็ใช่แหละ

ถ้าต้องการลุ้นในเกมสุดท้ายให้สถานการณ์นั้นมันดูดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์ทางประธานเทคนิคด้วย
ชเฮงนั้นมีการบ้านอย่างไรในการที่จะวิเคราะห์เกมที่จะสื่อสารกับทางทีมบอลหญิง
เราไปดูสถานการณ์ของทีมไทยกันก่อนนะครับ
คือเป้าหมายเนี่ยมาดามแป้งก็ปลุกร้าวนะครับให้นักเตะทุกคนเนี่ยพยายามนะครับสู้อย่างเต็มที่
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ คือรัติการทองสมบัตินี่คือตัวรุกยังไม่หายจากอาการไข้
คืออากาศเนี่ยมันมีสามหน้าในวันเดียวร้อนฝนทั้งหนาวก็เลยกลายน้ำนักเตะป่วย
ศิลาวันนี้ถ้ามีไปหนึ่งคนอาการเนี่ยครั่นเนื้อครั่นตัวก็ดูทรงแล้วเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้อีกเหมือนกัน
ครับก็ต้องหาคนอื่นมาทดแทนนะครับ ครับ
แล้วก็ผู้จัดการทีมนะครับยังบอกอีกว่าเตรียมกำชับเลยทุกคน
ให้สู้แบบถวายชีวิตเลยเพื่อเอาชนะจอแดนให้ได้นะครับ
เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสที่จะลุ้นคว้าโคต้าไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกให้ได้นะครับ
จอแดนเองเนี่ยเขาก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงทีมไม่มากเท่าไหร่นะครับ
จากการที่เคยอุ่นเครื่องกันมาเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ซึ่งก็อุ่นเครื่องกันมาสองนัดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละนัดนะครับ
ไทยเอาชนะไป สามศูนย์ ในนัดหนึ่งนะครับ ส่วนอีกนัดหนึ่งจอแดนก็เอาชนะบ้าง สองต่อหนึ่ง นะครับ
ที่ต้องระวังจริงเนี่ยมีตัวอันตรายอยู่สัก สองถึงสาม คนนะครับ
ไล่เลี้ยงให้ฟังก็มีเมซ่าเจบารานะครับกองหน้าหมายเลขสิบเอ็ดที่เคยยิงไทยในเกมอุ่นเครื่อง
จากนี้ก็มีชานาสเจบรีนปีกขวาหมายเลขสิบหกนะครับ
หากจัดการได้แล้วก็สามารถหยุดยั้งการลุกของจอแดนได้เชื่อว่าไทยก็มีโอกาส
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องทุกคนและแป้งเชื่อว่าคนไทยคนแฟนบอลคนไทยทุกคนก็ทราบว่าสองแมตช์นี้มีความหมายกับเรามากๆนะคะ
ก็คือว่ายังไงเราก็จะต้องเก็บชัยชนะในแมทจอแดนแล้วก็แมทฟิลิปปินส์
ซึ่งถามแป้งว่าเป็นเรื่องง่ายหรือเปล่าเนี่ยแป้งว่าไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะ
เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องร่วมใจทีมเวิร์คต้องดีนะคะต้องเล่น
วันนี้น้องๆก็พูดว่าเราจะเล่นแลกเลือดกันเลยคือเราจะสู้ไม่ถอยนะคะ
แล้วก็ คือ ต้องเก็บจะชนะในวันนี้ก่อนนะคะเก็บให้ได้ก่อนนะคะ
แล้วก็วันที่ สิบสอง ไปดูกันอีกทีกับฟิลิปปินส์นะคะ
ช่วงนี้นี่จอแดนกับไทยนี่เหมือนบ้านของมาดามแป้งบินไปกลับนะคุณชนะ
กลับมาดูท่าเรือเสร็จไปบอลหญิงต่อนะครับ
คิดดูแล้วกันว่าให้ใจขนาดไหน
อันดับโลกที่เห็นกันอยู่ครับของเราก็ดีกว่านะครับ
เจอกันสี่ครั้งเราชนะสามแพ้หนึ่ง
จำนวนประตูก็ยิงได้เยอะกว่าแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มมันเริ่มจะใกล้เคียงกัน
คือฟิลิปปินส์แต่ฟิลิปปินส์ตอนนี้ไม่น่าจะธรรมดาแล้วถ้าชนะจอแดนได้
นั้นวันนี้เกมสำคัญนะครับเราต้องเข้าให้ได้ครับเป็นหนึ่งในสองของกลุ่ม
แต่ผลวันนี้ของจีนกับทางฟิลิปปินส์ก็ถือว่าจะส่งผลกับเกมคู่นี้เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจีนชนะฟิลิปปินส์เยอะหน่อย
เราก็พอจะอุ่นใจแต่เราต้องเก็บจอแดนให้ได้ก่อน